เรื่องของสถานบริการหรือว่าสถานบันเทิงในย่านถนนข้าวสารตอนนี้เริ่มขยายตัวไปตามปริมาณนักท่องเที่ยวนะคะ
ก็ลามไปถึงถนนรามบุตรีแล้วถนนสามเศษแล้ว
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่นอกเขตโซนนิ่งในการที่จะอนุญาตให้เปิดสถานบริการได้
เพราะฉะนั้นสถานบริการที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสถานบริการเถื่อนทั้งหมดนะคะ
รวมทั้งผู้ประกอบการก็ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายเพราะว่าไม่ได้มีกฎหมายมาควบคุม
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากรายงานพิเศษของทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีกันค่ะ
เพียงหนึ่งร้อยเมตรจากปากซอยถนนข้าวสารชายคนนี้เสนอขายแก๊สหัวเราะให้นักท่องเที่ยวพร้อมสาธิตวิธีการใช้
เพื่อสร้างอารมณ์สนุกสนานคนขายเสนอให้ลองซ้ำอีกครั้ง
ทันทีที่สูดดม รู้สึกมีอาการมึนงง สายตาพร่ามัว คล้ายจะหมดสติ และไม่สามารถทรงตัวได้
และอาการจะคงอยู่อย่างนี้ประมาณสิบนาทีจึงดีขึ้น
เมื่อเดินต่อเข้าไปภายในก็พบมีการเขียนป้ายเสนอขายแก๊สหัวเราะ
ควบคู่กับป้ายเสนอขายเครื่องดื่มต่างๆเป็นจำนวนมาก
ทีมข่าวสุ่มสำรวจยังสถานบริการแห่งหนึ่งซึ่งนักท่องเที่ยวที่นี่ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นไทย
หลังเวลาตีสองทีมข่าวสุ่มสำรวจสถานบริการอีกแห่งซึ่งยังเปิดอยู่
สถานบันเทิงแห่งนี้ไม่มีการตรวจอายุนักท่องเที่ยว
หลายครั้งที่ผู้บังคับใช้กฎหมายพยายามสร้างภาพให้ถนนข้าวสารเป็นพื้นที่ safety zone สำหรับนักท่องเที่ยว
ซึ่งหมุนเวียนมาที่นี่วันละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน
แต่ปัญหาเหล่านี้ก็ยังปรากฏชัดเจนอยู่ หรือเป็นการ safety ความรู้สึกเกรงใจระหว่างหน่วยงานภาครัฐที่มีต่อกันเพียงเท่านั้น
ซึ่งหากใช้โอกาสจากกฎหมายพิเศษที่มีอยู่เข้ามาจัดระเบียบ ก็จะลดปัญหาการคอร์รัปชัน
การเรียกรับสวยของเจ้าหน้าที่รัฐจากธุรกิจผิดกฎหมาย
รวมทั้งปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายในรูปแบบอื่นๆได้อย่างเป็นรูปธรรมทั้งระบบด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน